ราษฎรจังหวัดตรังพรรคประชาธิปัตย์
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา

ในวาระที่รัฐสภากำลังพิจารณาอยู่นี้
เป็นวาระแจ้งเพื่อทราบนะครับ

ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัย
ในเรื่องเกี่ยวข้องกับอำนาจหน้าที่

เกี่ยวกับการยกร่าง
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติม

ว่าควรจะส่งเรื่องให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัย

แต่เสียงข้างมากในสภานี้วันนั้น
เห็นว่าควรส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญ

แต่ผลคำวินิจฉัยที่ออกมานั้น
กลับมีปัญหาเรื่องของแนวทางการปฏิบัติ
ตามคำวินิจฉัยที่ไม่ชัดเจน
แล้วก็เกิดข้อถกเถียงขึ้น

อภิปรายกันอย่างกว้างขวางในวันนี้

ผมคิดว่าประชาชนที่ดูอยู่ทางบ้าน
คงสงสัยกันอยู่มากเหมือนกัน
ว่ารัฐสภากำลังทำอะไรกัน
เพราะเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูลเนี้ย
ความจริงแล้วประเด็นที่ควรจะถกเถียงกันมากที่สุด
มันเกิดขึ้นมาสองปีที่แล้ว

ว่าควรจะมีการแก้ไขรำนูนหรือไม่
มีทั้งกลุ่มที่เห็นด้วยว่าควรแก้ไข
และไม่เห็นด้วยว่าไม่ควรแก้ไขรัฐธรรมนูญ

รับข้อเสนอของพรรคประชาธิปัตย์

พร้อมด้วยพักร่วมรัฐบาลทั้งหลาย
ว่าควรจะบรรจุเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญไว้
ในวาระเร่งด่วนของนโยบายรัฐบาล
และมีการแถลงต่อรัฐสภานี้เป็นที่รับทราบกันโดยทั่วไป
ประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ควรจะยุติตรงนั้นครับ
เพราะเป็นที่ยอมรับกันว่าอยู่ในนโยบายรัฐบาล
ประกอบกับนอกจากเสียงข้างมากของรัฐบาลแล้ว

ก็เห็นด้วยกับการที่จะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตั้งแต่ต้น
ท่านประธานจะเห็นว่าสภานี้ มีการตั้งกรรมาธิการขึ้นมาพิจารณา
แนวทางการแก้ไขรำนูลเป็นข่าวคลึกโครม
จนกระทั่งจบเสนอรายงาน แล้วมีการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ตามลำดับมาจนกระทั่งเป็นร่างที่ทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกัน

ผ่านวาระหนึ่ง แต่กว่าจะผ่านวาระหนึ่งได้
อาจจะมีสะดุดตรงที่มีการเสนอตั้งกรรมธิการขึ้นมา
พิจารณาก่อนรับหลักการซึ่งนั่นเป็นสิทธิ์ของสมาชิกครับ
แต่พอเมื่อผ่านวาระหนึ่งโหวตรับมาแล้วมาวาระสอง
ณนาทีนี้การโหวตรัฐธรรมนูญวาระสามจบไปแล้วครับ
เมื่อคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญออกมาย่อมมีผลผูกพันทุกองค์กร
ประเด็นที่ทำให้พวกเราในฐานะสมาชิกรัฐสภา
มีความเห็นแตกต่างกันจึงเป็นเรื่องเกิดขึ้นได้ครับ
แต่ความเห็นแตกต่างกันนี้ต้องมีข้อยุติครับ
ขณะนี้เพื่อนสมาชิกที่ลุกขึ้นอภิปรายนั้น

ความคิดที่หนึ่งบอกว่าต้องไม่ลงมติ
เพราะเห็นว่า รัฐธรรมนูญฉบับร่างนี้ตกไปแล้ว
เป็นการเสนอยติขึ้นมาโดยเพื่อนสมาชิก
ท่านสมชาย แล้วก็แก้ไขโดยท่านเสรี
ว่ายัตติในสภานี้คือยัตติที่ให้สภา
ต้องดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง
การมียัตติแล้วให้สภาดำเนินการว่า
ต้องไม่ลงมตินั้นกระทำไม่ได้ครับ
ขัดทั้งต่อข้อบังคับและขัดต่อรัฐธรรมนูญ
ที่บอกว่าลงไม่ได้เพราะรับนูลตกไปแล้ว
ก็ไม่มีอำนาจที่บรรยัติเอาไว้
รัฐธรรมนูลว่ารัฐสภามีอำนาจวินิจฉัยว่า
ร่างกฎหมายหรือร่างรัฐธรรมนูญฉบับใดนั้นตกไปหรือไม่
ไม่มีบทบัญญัติถึงอำนาจเอาไว้

ประเด็นข้อสงสัยเรื่องกฎหมาย
บรรยัติโดยสภาลงมติไปแล้ว
ว่าจะขัดลำนูนหรือไม่นี่ไปเขียนบัญญัติเอาไว้ชัด
ทุกอย่างจะผูกโยงไปที่ศาลรัฐธรรมนูลทั้งสิ้นครับ
ผมก็ยังเห็นว่า ยัตติที่เพื่อนสมาชิกเสนอมาว่า
ต้องไม่ลงมติเพราะตกไปแล้วนั้นเป็นยติที่ไม่ชอบด้วยข้อบังคับ

มันก็เหลือยติสองทางนะครับ
ทางหนึ่งก็คือเสนอเลื่อนไปก่อน
อันนี้เป็นอำนาจตามข้อบังคับและเป็นอำนาจตามรัฐธรรมนูญ
กับสอง เป็นไปตามระเบียบวาระคือโหวตไปเลย
ผมเห็นด้วยกับการเลื่อนไปก่อน
และจะต้องหาข้อชัดเจนให้เกิดขึ้นในแนวทางปฏิบัติ
ซึ่ง ท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ประธานโทษเอ่ยนามท่าน
หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์สมาชิกรัฐสภาเสนอแนวทางนี้ไว้แล้ว
ทำไมผมจึงบอกว่าต้องทำเช่นนั้น
ถ้าเลือกวิธีการโหวตไปเลยในวันนี้
ประเด็นก็จะเกิดตามหลังครับว่า
ที่ท่านบอกว่าประเหมาะเคราะห์ดี รัฐสภาอาจจะลงมติเห็นชอบด้วย
กับรัฐธรรมนูญวาระสามจะมีคนตีความอีกครับว่า
เป็นการลงมติไปโดยไม่ชอบด้วยคำวินิจฉัยสารรัฐธรรมนูล
ซึ่งวันนี้กำลังถกกันอยู่ เพราะยังมีประเด็นเห็นไม่ตรงกัน
แต่ถ้าเป็นการโหวต โดยที่ไม่เห็นด้วยแล้วตกไปในวันนี้
อาจจะเป็นประเด็นที่บางฝ่ายคาดหมาย ว่าจะเป็นประเด็นขับเคลื่อนทางการเมืองหรือไม่

เพราะบ้านเมืองก็วุ่นวายพออยู่แล้ว
รัฐสภานี้ควรเป็นที่พึ่งหวังของประชาชน
ด้วยการสร้างความชัดเจนในแนวทางปฏิบัติในแนวทางการลงมติทั้งหลาย
เราจะเสี่ยงแล้วไปตายเอาดาบหน้าแบบ hardcore ไม่ได้ครับ
ท่านประธานครับ สมาชิกรัฐสภาปฏิบัติหน้าที่โดยความรับผิดชอบต่อพี่น้องประชาชน
ภายใต้สายตาของพี่น้องประชาชนและการตรวจสอบของพี่น้องประชาชน

รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ว่าในมาตรา สองร้อยสิบ วงเล็บสอง อย่างที่ว่ากัน
ถ้ามีปัญหาด้วยเรื่องอำนาจหน้าที่ของรัฐสภาก็ชอบที่จะทำเรื่องสอบถามให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยได้ครับ
ผมนึงสนับสนุนแนวทางที่เพื่อนสมาชิก เสนอว่าเลื่อนการ พิจารณาออกไปก่อน
เลื่อนการลงมติออกไปก่อนทำได้ ตามข้อบังคับนี้
เมื่อถึงวาระที่ต้องโหวตวาระสามก็เพียงแต่หยิบยกวาระอื่นเช่นกฎหมายขึ้นมาพิจารณาไปก่อน
ในช่วงนั้นเอง ที่สภานี้ก็จะมี การยื่น ไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อถามความชัดเจน
เป็นอำนาจหน้าที่โดยแท้ครับ ถ้าจะถามว่านี่เป็นการยืดเวลาหรือไม่
ก็ตอบว่าเวลาต้องใช้แน่นอนครับแต่ไม่ให้เกิดปัญหาใน
อนาคตข้างหน้าแล้วอาจจะทำให้กระบวนการที่ทำมาทั้งหมด
นั้นเสียไป วิธีการนี้คือการคุ้มครองการทำงานของฝ่าย
นิติบัญญัติคุ้มครองศักดิ์ศรีของฝ่ายนิติบัญญัติซึ่ง
ทำหน้าที่ในนามประชาชนครับท่านประธานครับ เราทำให้
ประชาชนทั้งประเทศเห็นว่ารัฐสภาลงคะแนนด้วยเสียง
ข้างมาก ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระหนึ่งไปแล้วผ่าน
วาระสองไปแล้ว แต่วันหนึ่งมีเพื่อนสมาชิกซึ่งก็เป็นสิทธิ
ของเขายื่นไปและทำให้เกิดข้อปัญหาในทางปฏิบัติก็ถาม
ไม่ชัดครับ เมื่อถามชัดได้คำตอบกลับมารัฐสภานี้ก็
เดินต่อ ถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ยคือการทำงานที่คุ้มครอง
ศักดิ์ศรีการทำหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติ ซึ่งทำหน้าที่
นามของพี่น้องประชาชน แต่ถ้าเราเลือกที่จะไม่ลง
มติ หรือเลือกที่จะคว่ำ รัฐธรรมนูญฉบับนี้เสียคำ
ถามก็จะมีต่อกลับมาว่ารัฐสภานี้ กำลังแสดงความรับ
ผิดชอบต่อประชาชนอย่างไรที่ท่านโหวตรับรัฐธรรมนูญวาระ
ที่หนึ่งและวาระที่สองมา ผมต้องเรียนท่านประธานว่า
บ่อยครั้งและหลายครั้งที่ผ่านมาในประวัติศาสตร์การเมือง
ไทย ที่รัฐธรรมนูญกลายเป็นระเบิดเวลาทางการเมือง รัฐ
ธรรมนูลกลายเป็นเงื่อนไขของการต่อสู้ทางด้านการเมือง
ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหยิบขึ้นมาขับเคลื่อนเอาอคติ
ความรักความโกรธความเกลียดของตัวเองขับเคลื่อน
เพื่อที่จะล้มล้างอีกฝ่ายหนึ่ง แต่ผมว่าวันนี้บ้าน
เมืองต้องเลยจุดนี้ไปแล้วครับ รัฐธรรมนูญหกศูนย์ ผ่าน
บริบททางเศรษฐกิจสังคมการเมืองแบบหนึ่งมา มันได้ทำ
หน้าที่ของมันจบไปแล้ว วันนี้รัฐสภามีมติแล้วว่า
ต้องแก้ไขประชาชนยอมรับแล้วเห็นแล้วและอยากเห็น
กระบวนการเดินต่อไปในวันข้างหน้า เพราะฉะนั้นวัน
นี้จะไปโหวตว่าไม่รับ หรือจะไปลงมติว่าไม่โหวต
เพราะเหตุตกไปแล้วซึ่งไม่มีอำนาจก็ตามทำไม่ได้ จะ
ไปเดินหน้าต่อแล้วสร้างปัญหาต่อไปในอนาคตก็ทำไม่
ได้ครับ เหลือทางเดียวเท่านั้น ก็คือการเลื่อนไป
ก่อนแล้วยื่นไปยังสารรำนูนให้มีการวินิจฉัยแนว
ทางปฏิบัติที่ชัดเจน นั่นคือการทำหน้าที่ ตามอำ
นาจหน้าที่ที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ ลึกที่สุดใน
ใจเราของสมาชิกรัฐสภา มันคือการถามตัวเองครับว่า
ท่านทำให้ประชาชนมีความหวังอย่างไร และวันนี้ท่านจะ
ตอบสนองต่อความหวังของประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศที่
อยากจะเห็นประเทศมีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นหรือไม่อย่างไร มากกว่าที่จะขับเคลื่อนไปด้วยอคติความรู้สึกต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโดยเฉพาะ ถามตัวเองครับก่อนลงมติกันในวันนี้ และผมคิดว่า

ที่รัฐสภาจะเป็นที่พึ่งของประชาชนของประเทศนี้ได้
อย่างแท้จริงครับท่านประธานครับ